แล้วต้องกล่าวถึงเรื่องเราต้องมีความรู้ความเข้าใจไม่ใช่ไปไหว้แบบงมงาย อืม
พญานาคปรารถนาพญานาคเคยเกิดมาในชาติหนึ่งเนี่ยเป็นคนที่แบบร่ำรวยมาก
แต่ไม่ทำบุญจึงไปเกิดเป็นนาค
เพราะฉะนั้นเมื่อไปเกิดเป็นนาคเนี่ยเขาเลยอยากจะปรารถนาเรื่องบุญ
เขามีสมบัติเพราะเขาเคยรวย
นั้นใครทำบุญใครไปสการะใครไปไหว้แล้วไปทำบุญแล้วไปบอกเขา

กล้องห้วยไล่เป็นคนดีตั้งใจแต่งเพลงเอง
แล้วก็ไปเล่นให้ปู่ศรีสุโธนคราชที่คำชโนธฟัง
อีกวันหนึ่งเรตติ้งกระฉูดถล่มทลาย
แต่ถ้าสมมุติมีแฟนอย่าไปขอเรื่องแฟนนะเธอเลิก

คือพญานาคเนี่ยได้รับคุณวิเศษข้อหนึ่งในความเป็นนาคคือกรรมคุณ
ใจคำว่าบำเลอกามไหมคะ ไม่ค่อยจะรู้เรื่องสักที คือมีเป็นร้อยมีเป็นร้อยมีเป็นร้อย